พี่พูดเลยว่าคุณกับนิชาพี่ชอบนิชามาก

ณวันที่สัมภาษณ์อันนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้
ถามตรงๆ คุณชอบอะไรนิชา
คือนิชาเนี่ยผมต้องบอกพี่ก่อนว่า
ยังพูดไม่ได้ว่าเป็นความรักครั้งใหม่

ถามว่าน้องเป็นคนสำคัญของผมไหม

น้องเป็นกำลังใจที่ดีเป็นสิ่งดีๆ

ในชีวิต ที่เรารู้สึกว่า
เราดีใจที่ได้เจอคนคนนี้ อืม
แต่อย่างที่ผมบอก

เรามาเจอกันคนรักเราเพราะงาน ของเรา อืมอืม

แต่การที่เราจะคบกันหรือการที่เราจะได้เป็นแฟนกันไหมเนี่ย

ดังนั้นตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่ใช่
คนที่จะเป็นแฟนผมต้องเสียสละมาก

ผู้หญิงส่วนใหญ่อาจจะ ต้องการนะ

แต่ถ้าวันหนึ่งคนคนนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่สำคัญเพียงพอ

ยิ่งถ้าจะมาเป็นแฟนผมยิ่งต้องรู้ว่าความสำคัญตอนนี้ คือเรื่องของอะไร นะ

ตั้งแต่เก็บขยะเขาก็มาช่วยแล้ว

เขาเป็นคนที่อินกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
เพื่อนเขารวมถึงพี่น้อง
ดาราศิลปินนักแสดงนักร้องทุกๆคนมา ช่วยเราเยอะ ครับ ครับอืมอืม
ก็ต้องขอบคุณเขา ขอบคุณอืมอืม

ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขาอีกดีใจที่เขาก็ยังเป็นเขา
ทุกๆครั้งที่ได้เจอกันทุกๆครั้งที่
ไม่ว่าจะมี กล้อง หรือไม่มีกล้องไม่ว่าตรงนั้นจะเป็นอืมอืมอืม
ทางเดินที่เก็บขยะ ข้างๆมีเก็บขยะเป็นดินเป็นตมเป็นน้ำ
หรือเป็นพรมแดง นิชาไม่เคยเป็นคนอื่นเลย
นิชาไม่เคย ไม่เคยถูกเปลี่ยนไปด้วยเสื้อผ้าที่หรูหรา
การแต่งหน้าที่สวยงามไม่เคยนิชาคือนิชาที่ผมรู้จักตั้งแต่ วันแรกที่ไป
นี่จำไม่ได้มี ปัญหานะ จำไม่ได้มี ปัญหานะเจอกันที่ครั้งแรก ที่ ไป fitting ไป fitting ไปfitting ท
Fitting ที่บอร์ดแคส ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาคือนิชาเอออันนี้
ผมถามแค่ผู้จัดการว่าผมเล่นกับใครนางเอกเป็นใครพี่เมย์บอกว่า
กับน้องนิชาน้องเล่นเก่งน่ารัก เราก็ โอเค แล้วเราก็ไปเจอแล้วเราก็ เออใช่ อืม
ต้องเล่นกับคนนี้เหรอวะ มันคือเราก็สามสิบ ตอนนั้นถ้าสามเท่าไหร่อะ
สิบเอ็ดมั้งสามสิบสองเขายี่สิบสองอะเขาเป็นน้องผมสิบปีอะ
เราก็คิดว่ามันจะรอดไหมวะคือแบบเขาดูเรียบร้อยดูแบบดูแบบตัวผอมๆดู
แล้วผมก็ยิ่งแย่อีกตรงที่ผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จวันนั้นตีสี่
ผมเล่นเสร็จกลับมาถึงกรุงเทพหกโมงเช้าเนี่ย
ผมไปบอร์ดแคสต์ มันหมายความว่าผมไม่ได้อาบน้ำไป อืม
แล้วผมต้องไปหาขอกางเกงในกระดาษ คือผมไม่มี ขอกับทีมงาน กันนิชาเหรอ
กับขอสบู่ขออะไรอย่างเงี้ยแล้ว แล้วแววตาที่น้องเขาแบบมองเราอะ อ่า
มันเหมือนกับแบบ ทำไมอะทำไมมันมีคนแบบนี้มาอยู่ในงานสายงานของเขา
แล้วเราก็ ตลกว่ะ อืม เราก็รู้สึกว่า ยินดีที่รู้จักครับ
แม้จะไม่อาบน้ำแม้จะขอกางเกงในกระดาษ
ไม่ก็ไปอาบแล้วไงแต่เพียงแค่เราไม่ได้มีกางเกงในมา
เราไม่ได้เตรียมสบู่มาเราก็ไปขอยืมแค่นั้นเอง
ก็แค่ใส่กางเกงในกระดาษ fitting มันจะเป็นอะไร

แล้วก็รับผิดชอบมาก ทุกคนมีความสุขกับกามเทพซ้อนกลครับ อ่า

แล้วก็รอคอยเรื่องต่อไปของเราจนวันเนี้ยเออเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ

คุณชอบอะไรในความเป็นเขาอะชอบรอยยิ้มมากพี่ชอบรอยยิ้มนิชามาก

ร้อนแดดจะร้อนครับ
ก็ชอบอะไรในความเป็นเขาจริงๆก็ชอบทุกอย่าง
เขา ลงตัวดีครับเขามีความเป็นธรรมชาติแล้วเขาก็ไม่โดนกลืนไปกับ อะไรก็ตาม
เขา เขา มีความสวยงาม ในแบบที่ควรจะเป็นนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง

มันใช่มันไม่มากไปมันไม่น้อยไปมันพอดี

ไม่ ผมยังไม่ได้จีบผมยังไม่ได้จีบ

เขาก็ไม่ได้จีบผมผมก็ยังไม่ได้จีบเขา

ยังไม่เคยมีการพูดว่า ผมจะจีบนิชานะไม่มีเลย จริงเหรอ?

แต่ผมคิดว่าทำไมต้องพูด ให้ทุกอย่าง
ผมบอกว่าไม่รักก็ได้ ผมบอกว่าไม่ชอบก็ได้ อ่า อ่า
ผมไม่เชื่อในเรื่องของคำพูดผมเชื่อในเรื่องของเวลาและการกระทำ
ดังนั้น สำหรับผมมันเลยไม่สำคัญว่าผมจะจีบหรือผมจะไม่จีบหรือผมจะพูดหรือผมจะไม่พูด
ผมรู้สึกอะไรกับใครยังไง ผมปฏิบัติในแบบที่ผมรู้สึก
ถ้ามันจะใช่มันก็คงจะใช่ครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา

เขาก็เป็นความน่ารักของผมครับเป็นความสดใสของผม
แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ผมจะไปเบรกหรือว่าไปเป็นเจ้าของไป
ทุกอย่างจะเป็นไปตามความรู้สึกของของเราทั้งสองคน
ไม่มีใครมาบอกให้ครบหรือไม่มีใครมาบอกให้ไม่ครบ
ไม่มีใครมาบอกว่าต้องเป็นแฟนได้แล้วหรือไม่มีทุกอย่างจะเป็นไปตามความรู้สึก
แต่ถามว่าตอนนี้ ผมจีบนิชาไหมเราเป็นแฟนกันไหมยัง
ผมผมฟังแล้วหน้าแดงเขินนะโต โน่พี่เขินนะ ยังเลยเหรอ ยัง ยัง
ถ้าวันหนึ่งผมดีพอผมอาจจะได้เป็น